นะครับน้องนิวเปิดได้ ร้องเพลงเก่งของตัวเอง
นี่คือดีพอกับข้ามเลยนะ

นิวให้เพลงเก่งอะไรไว้กับทางรายการคะ
อีแก้วปิ้งไก่

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้ค่ะ

เราต้องทำได้นี่คือเพลงเก่งของเรา
เพลงนี้แก้วปิ้งไก่เราต้องคว้าหนึ่งแสนมาให้ได้
โอเคพร้อม พร้อมไหม โอเค พร้อม
เพลงที่หกครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งแสนบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่หกเพลงมาครับ
อีแก้วปิ่งกา
ท้ายวัดมาวึง ได้กินแล้วจะต้องถึง
เพราะชาติเป็นหนึ่งหนึ่งในสยาม
ผู้คนล้นลา
ราคาไม่แพง
มาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อ
มาสิมาสิมาเชื่อซื้อ เชื่อซื้อหน่อย
น้ำจะที่ใจเอซื้อไก่ในนะ
รันแพ้รักพี่
วปิ่นกา
ขายดิบขายดี
ชื่อกะช่อนตอนนี้
แซ่บอีหลีไม่มีใครแซง
แก้วมาแรง
ไม่แพงด้วยสิ

ซื้อไหมซื้อไหมนี่ไก่บ้าน

ผ่านไปผ่านมาทางนี้
ใช้ซื้อบางสีใช้หนังสือใน

รักพี่

มีตา
มีตังค์ขอซื้อหน่อยได้เปล่า ตัว
ตัวละร้อย ตัวละร้อยแพงไหม ไม่แพงหรอกพี่
ซื้อหน่อยไหมคะคุณป่า ไม่เอาอะกลัวกลัวตอนวิ่งมันกลัวจะหน้าขมำ
ทิ่มไปแล้วนิ่งไปเลย กลัวอย่างนั้น คือมันเป็นเพลงที่แสนนึงแล้วอะ
ซื้อไหมซื้อไหมหนีไก่บ้าน ไปขายของเฉย
ลงที่หนึ่งแสนด้วย นะฮะ ฉันก็อดใจไม่ไหวต้องควักตังค์
แล้วก็จ่ายให้เขาและฉันก็กลัวเหลือเกินตอนรับตังค์อะ
กลัวจะลืมเนื้อแล้วบอกว่าขอบคุณจ้า
แต่เขาก็มีสมาธิดี นิวสนุกมากเลยอะ
ว่าไปซื้อขายไก่แล้วเราต้องไปอย่างนี้ใครสอน?
แม่กับพี่เนย แม่กับพี่เนยต้องปรบมือให้แม่กับพี่เนยด้วยนะ

จะทำให้นิวคว้าหนึ่งแสนบาทกลับไปได้ไหม
เพลงที่หกครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งแสนบาท
น้องนิวร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้
เพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท
น้องนิวร้อง
ครับ

และตอนนี้ร้องได้จริงค่ะรับแล้วหนึ่งแสน
บาทนะครับตามเป้า ที่ต้องการนะครับโดยเปิดตัวช่วยนะครับในเพลงนี้ได้เพลงเก่งของตัวเองนะครับ
แก้วปิ้งไก่ของคุณแก้วมณีทรัพย์แล้วก็ร้องไปแบบว่าลีลาจัดเต็มไปแล้วก็ร้องถูกทุกคำจนประกาศออกมาว่า
ร้องได้ได้รับหนึ่งแสนบาทแล้วตอนนี้นะครับน้องนิว คุณพ่อคุณแม่โล่งใจยังคะ
แสนหนึ่งตามเป้าค่ะ ค่ะรู้สึกยังไงบ้างคุณแม่คะ พูดไม่ออก
ดีใจไหม คุณพ่อล่ะคะ ดีใจมาก ดีใจมากครับภูมิใจครับ ครับ
แสนนึงไม่ได้ว่าจะหากันได้ง่ายนะคะ หายากนะคะ ยากทุกสมัย
แล้วแสนนึงสำหรับครอบครัวนี้ถ้าไม่มีหนี้ไม่เจ็บไม่ป่วย
จะอยู่ได้ถึงสามปีเลยนะคะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ ครับ
คุณพ่อคุณแม่ครับก่อนมานี่ คิดไหมครับว่าเขาจะได้มาถึงตรงนี้จริง
จริงแล้วอะมีความมั่นใจกับตัวเขามาก ค่ะ มั่นใจกับเขาเลย
มั่นใจค่ะ แหมเอางี้แล้วอย่างนี้เนี่ยโอ้โหสนขนาดนี้คุณแม่ครับ
ตอนซ้อมเพลงเนี่ยทำให้เขามีสมาธิได้ยังไงครับ ดุเหรอฮะ ดุ ดุเลยค่ะ
เงียบ ตั้งใจซ้อมมีสติหน่อยสิ เขาก็ การที่แม่พูดว่าเงียบ
ตั้งใจซ้อมมีสติหน่อยสิ มีผลกับเขาไหมคะ มีค่ะเขาก็เบะ
กี่นาทีคะ ประมาณหนึ่งนาทีค่ะ ก็ไป หนึ่งนาที
ขอเสียงปรบมือให้กับความสำเร็จของคุณแม่ด้วยค่ะ
นิวมีพลังเยอะมากวันหนึ่งเคยอยู่นิ่งบ้างไหม
ไม่เคยนิ่งเลยทำไมเราถึงเจ๊ยกขอกอยู่ตลอดเวลา มันยังไงไม่รู้อะ
ยังไงไม่รู้มันอธิบายมาเป็นคำพูดไม่ได้ใช่ไหมไหน

ทำได้แล้วนะ นิวเก่งมากเลยอะภูมิใจในตัวนิวนะ
มองหน้าพ่อสิพ่อมีน้ำตาด้วยอะไปเดินไปหอมแก้มพ่อทีนึงแล้วบอกว่า
ไปเอาไปใช้หนี้นะ อืม เก่งมากลูกโอเคนะทำได้ ทำได้นะโอเคนะ ค่ะแล้วมอเตอร์ไซค์หนูอะ
มีเป็นคิดเห็นนะ โอเค เขาว่าไงนะคะ มอไซค์
เดี๋ยว เดี๋ยว ก่อน นิว แสนหนึ่งอันนี้เป็นของพ่อ เดี๋ยว นึกว่า ลืมไปแล้ว
แต่หลังจากนี้มันจะเป็นของนิวเพราะนี่เกมยังไม่จบเพลงหน้าสองแสน
เอาที่ยืนมาค่ะ นี่ ท่องไว้เพลงหน้าสองแสน
มอเตอร์ไซค์ได้แน่นอนตั้งใจให้ดี ตัวช่วยนะฮะสองตัวยังไม่ได้ใช้ครับ
โอ้โห ถ้าเกิดเพลงหน้าได้สองแสน ได้แน่ลูก
ถ้าเพลงหน้าทำได้ พูดกับแม่เลยว่าถ้าหนูร้องได้อีกเพลงหนึ่งขอมอเตอร์ไซค์นะ
แม่ถ้าหนูร้องได้อีกเพลงหนึ่งหนูขอมอเตอร์ไซค์นะ โอเค นี่แม่โอเคแล้ว
จักรยานก็ไม่เคยให้แต่ครั้งนี้ได้รับการอนุมัติ
เพราะฉะนั้นต้องตั้งใจให้ดีเพลงหน้าสองแสนบาทพร้อมหรือยัง
เพลงต่อไปนี่คือเพลงที่เจ็ดถ้าสู้ต่อ แล้วร้องได้เนี่ยได้สองแสน
แต่ถ้าร้องผิดแสนนึงที่มีอยู่เหลือห้าหมื่นเลยนะ
ตัวช่วยเหลืออีกสองตัวข้ามเพลงนี้ไปเลยยังอยู่
ตั้งใจดีดีนะลูกนะพร้อมหรือยัง มา
เพลงที่เจ็ดครับคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อนะครับเด็กตัวแค่นี้เองอายุห้าขวบ
มาถึงเพลงที่เจ็ดโดยมีตัวช่วยเหลืออยู่อีกสองตัว
เพราะฉะนั้นอินโทรเพลงที่เจ็ดมูลค่าสองแสนบาท

โอ้โห เป็นครั้งแรกที่เห็นยืนงง ยืนงงหน้าตาเหลือหลาเลย
ชะงักงันเลยชะงักงันลักษณะไม่รู้จักใช่ไหม
เพื่อนนิวเป็นไงเพลงนี้ ไม่รู้จักเลยเหรอ?
ไม่มีอะไรหยุดเขาได้นอกจากเพลงนี้เลยนะ

แล้วไม่ใช่ธรรมดาเพลงนี้มีความมอเตอร์ไซค์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ หนทางเดียวเท่านั้นคือตัวช่วยสองตัวช่วยที่เหลืออยู่แต่ ความเสี่ยงสูงปรี๊ด
เสี่ยงเสี่ยงมากเลยนะครับเพราะว่ามันมันจะต้องใช้ตัวช่วยเดียวคือข้ามอย่างนี้ไปเลย
หนึ่งในห้าแผ่นที่เหลืออยู่เลือกได้สองแผ่นนะครับโอ้ยหวัดกลัว
ถ้าอยากได้หนึ่งแสนนะนิว ตายแล้วแล้วมอเตอร์ไซค์ล่ะ
ต้องตัดสินใจให้ดี เอาละครับคุณผู้ชม มาถึงเพลงที่เจ็ดนะครับ
เพลงนี้ สองแสนบาทนะฮะนักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วของเราเนี่ย
ยังมีตัวช่วยเหลืออีกสองตัวด้วยนะครับฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่เจ็ดนะครับ
มูลค่าสองแสนบาท นิวจะสู้หรือจะหยุดครับ
หยุด
สู้หรือหยุดครับ ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต